เหตุการณ์การสู้รบกันที่เกิดขึ้นในอิสราเอลระหว่างกลุ่มฮามาสกับทางการอิสราเอลนะครับ
มีคนไทยจำนวนหนึ่งครับโดนจับตัวไว้เป็นตัวประกันนะฮะ
คนไทยไปทำงานที่นู่นเนี่ยเกือบเกือบสามหมื่นคนนะครับ
ส่วนใหญ่ไปทำงานในภาคการเกษตรและจำนวนไม่น้อยก็เป็นคนอีสานด้วยนะครับ
ดังนั้นหลายพื้นที่คุณผู้ชมครับที่ตอนนี้พ่อแม่กินไม่ได้นอนไม่หลับ
อย่างเช่นที่อุดรธานีครับวันนี้พ่อกับแม่ของนายอนุชาอ่างแก้ว
หนึ่งในแรงงานไทยที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันเนี่ยร้องไห้ครับ
เป็นห่วงลูก ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณจ๋าแจ่มสี
นักข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านของคุณพ่อและคุณแม่ของนายอนุชาอ่างแก้วนะครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภอกุจจับจังหวัดอุดรธานีครับ
พบกับคุณพ่อพรชัยอ่างแก้วอายุ ห้าสิบสอง ปี
และคุณแม่วาสนาโยจำปาอายุ สี่สิบห้า ปีครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ของนายอนุชา
นายอนุชาคือคนด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชมที่ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลครับ
นายอนุชาอายุ ยี่สิบแปด ปีครับหนึ่งในแรงงานไทยที่ถูกจับไปเป็นตัวประกัน
บรรยากาศที่บ้านวันนี้ ครอบครัวญาติพี่น้องเดินทางมาให้กำลังใจ
พ่อและแม่นายอนุชากันจำนวนมากครับ โดยทั้งพ่อและแม่ของนายอนุชานั้นเล่าทั้งน้ำตาบอกว่า
นายอนุชาหรือว่าอาร์ตเป็นลูกคนโตแต่งงานกับนางสาววนิดาแล้วมีลูกสาวอายุเจ็ดขวบ
วัยกำลังน่ารักเลยครับกำลังโต ลูกชายสมัครไปทำงานภาคการเกษตรสวนอะโวคาโดที่อิสราเอล
ได้เงินเดือนประมาณเดือนละ ห้าหมื่น บาท สัญญาจ้างงานคือ ห้า ปีครับ
จะครบสัญญาเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อย เอ่อ สัญญาจะครบ สอง ปีในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แล้วลูกเนี่ยว่าจะขอกลับมาพักก่อนเพื่อมาขึ้นบ้านใหม่
แต่พอรู้ข่าวเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเนี่ยตกใจมากครับปกติแล้วลูกจะโทรมาหาเป็นประจำ
ครั้งล่าสุดวันศุกร์ตอนเที่ยงลูกโทรมาหาเมื่อวานนี้ไม่ได้โทรมา
พอโทรกลับไปไม่รับสาย แล้วไปเห็นภาพตอนที่ลูกถูกควบคุมตัว
พ่อกับแม่กินไม่ได้นอนไม่หลับครับเอาแต่ร้องไห้
เป็นห่วงลูกมากมากครับล่าสุดในมุมหนึ่ง
เพื่อความสบายใจก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านครับภาวนาขอให้ลูกนั้นปลอดภัย
ขอให้รัฐบาลนั้นช่วยเหลือลูกให้ได้กลับมาโดยเร็วที่สุดครับ
อยากให้ทางการซอยบ่ค่ะพ่อ แม่นครับหน่วยในที่พอซอยใดก็ซอยพวกผมนะครับ ขอร้องขอไปวนให้ได้ลูกขอให้ได้ลูก แม่เฮ็ดหยังก็บ่ถึกแล้วเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังก็
บ่เป็นดอก ปล่อยให้ถูก
สิบอกโอ้ยเจ๊ เออก็ว่าสิมาปีใหม่

เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อและคุณแม่นะครับ ในขณะที่นาง
สาวนิดาอายุ สามสิบ ปีครับภรรยาของนายอนุชาบอกว่าสามีเนี่ยได้
ข้อมูลการทำงานจากเพื่อนที่สนิท และเคยทำงานอยู่ที่อิสราเอล
ก็เลยบอกข้อมูลการทำงานการสมัครงานมาให้ก็ตกลงกันว่า
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเธอไปทำงานนะสัญญาห้าปีสามเดือนสามี
ขอไปทำเพียงคนเดียวให้เธออยู่บ้านเลี้ยงลูกอายุเจ็ดขวบที่
สำคัญพื้นที่ที่สามีไปทำงานเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากจุดที่มี
เหตุประทะความรุนแรงก่อนหน้านี้ เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะ
แบบนี้มาแล้วแต่ไม่ได้รุนแรงมากเหมือนครั้งนี้ครับ ครั้งค่ะ
นี้เนี่ยเธอเป็นห่วงสามีมากๆและภาวนาขอให้สามีกลับ
บ้านอย่างปลอดภัยครับ ก็ไปเดือนมีนาของปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ไปอยู่สวนอะโวคาโดเขาก็อยู่ที่นั่นตลอดค่ะ ตอนไปแรกๆกังวล แต่ทีนี้พอเขาอยู่ไปอะเหมือนรัฐบาลเขาก็ประกาศอะไรอยู่เรื่อยๆเนาะว่า คือก่อนจะรบเขาก็จะประกาศให้ไปหลบภัย
ปนาวุธที่ยิงมาเขาก็เขาก็สกัดได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะมันแทบไม่มีใครแบบอันตรายเลย แต่แต่แต่รอบนี้คือมันไม่เหมือนทุกครั้งมันเป็นอุกอาจมันเป็นอาหาร
บุกอะไรอย่างนี้ค่ะ นี่คือความเป็นห่วงจากครอบครัวของนายอนุชานะฮะ
ขอให้ปลอดภัยนะคะขอให้ได้รับการช่วยเหลือแล้วกลับมาเมือง
ไทยได้อย่างปลอดภัยแต่คุณผู้ชมคะมีแรงงานไทยอีกท่าน
หนึ่งที่ปรากฏอยู่ในภาพถ่ายว่าถูกจับเป็นตัวประกัน
ชื่อว่านายมณีจิระชาตินะคะก็คือปรากฏอยู่ในภาพนี้ด้วย
เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะทันทีที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคนใน
ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เห็นภาพ ร้องไห้ตลอดทำใจไม่ได้
ขอให้ลูกชายปลอดภัยขอให้กลับมาได้อย่างปลอดภัยคนเป็น
พ่อเป็นแม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงขั้นพูดเลยว่า
ถ้าเป็นไปได้อยากถูกจับเป็นตัวประกันแทนลูกเลย

ก็ตอนนี้คนในครอบครัวก็เฝ้ารอข่าวคราวนะคะ
นายมณีจิรชาติหรือลักกี้ค่ะอายุยี่สิบเก้าปี
ที่บ้านของคุณลักกี้นะคะอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ทีมข่าวของเราได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
คุณพ่อชุมพรคุณแม่บัวศรี
เพื่อนบ้านก็มาคอยติดตามข่าวกันด้วยนะคะหลายคนเลย
คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังว่าลักกี้เป็นลูกชายคนโต
ไปทำงานในอิสราเอลเกือบห้าปีแล้วค่ะ
เมษายนปีหน้าจะครบสัญญาอยู่แล้วอะค่ะ
ก็การไปทำงานเนี่ยพ่อแม่แนะนำนะคะ

พ่อก็เคยเจอเหตุการณ์ความไม่สงบในอิสราเอล

พ่อบอกว่าคุยกับลูกชายครั้งสุดท้าย
ตีสี่เมื่อวานตามเวลาประเทศไทยนะคะ
พอหนึ่งทุ่มถึงรู้ว่าลูกชายถูกจับเป็นตัวประกัน

ตกใจขาสั่นทำอะไรไม่ถูก
ตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะ
ก็พยายามจะติดต่อเพื่อนลูกชาย

เพื่อนคนที่บอกอะค่ะเขาซ่อนตัวอยู่ในห้อง
เขาได้ยินเสียงปืนดังตลอดเวลา
มีช่วงหนึ่งเดินไปปิดเตาแก๊สที่หุงข้าวเอาไว้
เห็นพวกทหารเข้ามามาจับกลุ่มเพื่อนคนไทย
ตัวเพื่อนคนนี้เลยต้องรีบวิ่งไปหลบเพื่อความปลอดภัย

ตัวคุณพ่อเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาเลยค่ะว่าเป็นห่วงลูกมาก
ถ้าเป็นไปได้อยากเปลี่ยนตัวให้จับพ่อไปแทนได้ไหม
เพราะว่าลูกพ่อยังมีอนาคต
ตอนนี้พ่อแม่ก็ไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
ขอให้ลูกชายกลับมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยดอก ก็ให้น้ำกัน แม่ก็ให้พ่อก็ให้ คือเฮาทำใจบ่ได้นะเห็นลูกถือ
ปืนจี้จังซี่แล้ว ห่วงลูกครับ เพราะว่ามันบ่เคยเป็นแบบนี้จักเทื่อ
ติดต่อได้บ่ลูกเดี๋ยวนี้ บ่ได้ครับ
ผมก็เคยเจอแต่ว่ามันเหตุการณ์บ่รุนแรงป่านนี้

ไม่อยากให้ลูกไปเจอเหตุการณ์แบบนี้
ว่าอยากให้ลูกมาปลอดด้วยปลอดภัย

แรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ

สามีเนี่ยคือนายบุญถมพันคล้องอายุ สี่สิบห้า ปี

ส่วนภรรยาเนี่ยชื่อว่านางสาวนัทถาวรีมูลกันเป็นคนขอนแก่น
ทีมข่าวของเราแบ่งสายเดินทางไปเลยครับ
ไปที่อุดรไปดูบ้านของฝ่ายชายก่อน
แล้วเดี๋ยวตามต่อที่บ้านของฝ่ายหญิงที่ขอนแก่นนะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของแม่เขียนพันคล้องอายุ แปดสิบห้า ครับ

อายุมากแล้วฮะ ต้องใช้เครื่องช่วยพยุงเดินแบบนี้ครับ อืม
มีชาวบ้านที่รู้ข่าวเดินทางมาให้กำลังใจกับแม่เขียนเยอะมากครับ
และมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานจัดหางานเดินทางมาให้กำลังใจด้วย
และให้คำมั่นสัญญารับปากกับแม่เขียน
บอกว่าทางการจะช่วยเหลือพาลูกชายของแม่พาลูกสะพ้ายของแม่

เขียนบอกว่าเป็นห่วงลูกมากคิดถึงลูกจนนอนไม่หลับ
ทุกวันนี้กินข้าวก็ไม่ค่อยลงกินก็ไม่อร่อย
ขอให้ลูกอดทนอยากให้รัฐบาลช่วยดูแลลูกแม่และลูกสะพ้าย
ให้เดินทางกลับมาอย่างปลอดภัยครับ
ฝากอยู่ขอให้รัฐบาลเพิ่นช่วยเหลือกลับบ้านกลับเฮือน
ธุ อยู่ดีปลอดภัย
เครื่อง คิดฮอดลูก เพราะใจห่วงลูกครับ
ต้องส่งกำลังใจจริงค่ะ นอนก็ไม่ค่อยหลับ
กินข้าวก็ไม่ค่อยอร่อยกินก็ไม่ค่อยลงครับ
พี่อุไรครับเป็นพี่สาวนายบุญถมบอกว่าแม่เนี่ยมีลูกเก้าคน
บุญถมเนี่ยเขาเป็นลูกคนสุดท้องเป็นน้องเล็กเลย
เดินทางไปทำงานไปเป็นแรงงานภาคเกษตรปลูกมันฝรั่ง
ได้ ห้า ปีกว่าแล้วที่อิสราเอล ได้เงินเดือนเดือนละประมาณ สามหมื่น บาท
ตั้งแต่ไปทำงานก็ยังไม่เคยกลับมาบ้านอีกเลย
เห็นว่ารอให้เมียหมดสัญญาจ้างก่อนอีกเจ็ดเดือนเมียหมดสัญญาพอดี
ก็จะเดินทางกลับไทยพร้อมกัน น้องชายจะโทรมาหาแม่และครอบครัวเป็นประจำ
ล่าสุดที่ได้คุยกันก็เมื่อสิบกันยายนที่ผ่านมาน้องชายโทรมาหาแม่
ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ปรากฏว่าเที่ยงเที่ยงเมื่อวานนี้หลานชาย
ซึ่งทำงานอยู่อิสราเอลด้วยกันเนี่ยโทรมาบอกโทรมาแจ้งข่าว
โทรมาบอกว่า นายบุญถมและเมียโดนจับเป็นตัวประกัน
และยังติดต่อไม่ได้ทำให้ทางครอบครัวเป็นห่วงอย่างมากครับ
ค่ะทีมข่าวของเราไปที่ขอนแก่นด้วยนะคะเหมือนที่น้องคิงบอกอะค่ะ
ก็คือไปคุยกับทางครอบครัวของนางสาวนัทธวรีอายุสามสิบห้าปี
ก็คือภรรยาของคุณบุญถม คือคุณณฐาวรีเนี่ย
ก็ถูกจับตัวจับไปเป็นตัวประกันพร้อมด้วยคุณบุญถมด้วยผู้เป็นสามี ครับ
เราคุยกับคุณแม่นะคะคุณแม่บุญญารินอายุห้าสิบห้า
แม่บอกว่าลูกสาวแม่เนี่ยไปทำงานที่อิสราเอลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
จริงแล้วเดือนพฤษภาคมปีหน้าจะครบสัญญาแล้วอะค่ะจะครบห้าปีแล้ว
ส่วนนายบุญถมลูกเขยเนี่ยเพิ่งตามไปได้ประมาณสองปี
ลูกสาวแม่ทำงานแพ็คสินค้าทางการเกษตรนะคะซึ่งทุกวัน
แม่ก็บอกว่าส่งรูปหลานสาววัยแปดขวบก็คือลูกสาวของ
ล่าสุดเมื่อวานตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมงตามเวลาประเทศไทย
คือหลานสาวไม่สบายก็พาไปหาหมอตอนนั้นก็ยังเห็นว่าตัว
คุณณฐาวรีลูกสาวอะยังอ่านแชทนะแต่ไม่ตอบกลับ ระหว่าง ครับ
วันแม่ก็ส่งรูป วีดีโอหาลูกสาวไม่รับไม่ตอบกลับติดต่อ
ไม่ได้เลยตอนนั้นก็เออสงสัยลูกสาวทำงาน ตกเย็น ญาติของ
นายบุญถมลูกเขยอะมาบอกว่ามันมีเหตุยิงกันนะใกล้จุดที่
ลูกแม่ทำงานอยู่นะก็ยิ่งพยายามติดต่อไปหาอีกนะคะติด
ต่อไม่ได้จนมารู้ข่าวจากเพื่อนร่วมงานของลูกสาวว่าเช้า
เมื่อวานที่ทำงานของลูกสาวถูกบุกเข้าไปถล่มยิง จังหวะ
ที่มีการกราดยิงลูกสาวแม่ส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ กลุ่ม
ผู้ก่อเหตุเลยจับลากออกไปพร้อมกับลูกเขยและเพื่อนร่วม
งานอีกหนึ่งคน ระหว่างถูกจับไปมีหนึ่งในนั้นถูกยิง แม่ก็
เลยบอกว่าไม่รู้จริงว่าลูกสาวแม่และลูกเขยของแม่จะเป็น
ยังไงบ้าง คือคุณแม่เล่าไปน้ำตาไหลไป พอเล่าถึงจุดนี้แม่
ร้องไห้จนเกือบเป็นลมเลยนะคะแต่แม่ก็พร้อมจะให้ข้อมูล
กับนักข่าวนะคะเพราะว่าอยากให้เราเป็นสื่อกลางในการประสาน
ความช่วยเหลือตอนนี้ก็รอคอยทางการไทยในการให้ความช่วย
เหลืออยู่ทีนี้แม่บอกว่า รอฟังรอฟังข่าวจากสื่อรอฟังจาก
สื่อทุกสำนักรอฟังชื่อลูกอะค่ะว่าปลอดภัยไหมปลอดภัยไหมคือ
ตอนนี้มันมีชื่อนางสาวสะสีวันพันคล้องน้องสาวของนาย
บุญถมลูกเขยแม่ ซึ่งจริงๆแล้วเขากลับมาเมืองไทย ครับ
และอยู่ที่อุดรธานีตั้งนานแล้วนะ แต่ปรากฏชื่อเนี้ยอยู่ อ้าวเหรอฮะ
ในหน้าข่าวแม่ก็เลยบอกงงมากเหมือนกันแต่ตอนนี้ยังไม่ได้
ติดต่อไม่ได้แล้วอะค่ะแต่มีความหวังนะคะ
ว่าลูกสาวและลูกเขยน่าจะปลอดภัยอยู่ที่ไหนสักแห่ง
ว่า ดึงลากไปเลยจริงๆไหมคะ ถูกจับไปสามคนตอนนี้ หมู่เขานั่นว่า หนึ่งในสามนั่นมีคนหนึ่งถูกยิง ก็บ่รู้ว่าผู้ใดเขา
คือแม่นเขาบ่กล้าบอกแม่คือจังไหนเขาคือบ่เว้า
แม่บอกว่าเคยบอกลูกสาวนะคะว่ากลับมาอยู่บ้านเถอะ
แต่ลูกสาวบอกว่าขอทำงานอีกสองปีนะ
แล้วเดี๋ยวจะครบกำหนดสัญญาแล้วหมดสัญญาจะเดินทางกลับเมืองไทย
ตอนนี้คุณแม่บอกว่ารัฐบาลไทยช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยให้คนไทยที่อยู่ในพื้นที่ความขัดแย้งกลับเมืองไทยอย่างปลอดภัย
คือที่บ้านของคุณแม่เนี่ยนะคะก็มีในอำเภอ
มีนายกเทศมนตรีมีฝ่ายปกครองมีคนมาถามไทย
มาถามข้อมูลมาให้กำลังใจกันต่อเนื่องเลยนะคะ
เราเองก็ต้องขอส่งกำลังใจไปด้วยเหมือนกันคือมีชาวบ้านในพื้นที่อะค่ะ
นางเขียนอายุแปดสิบห้าก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้จริงแล้วทั้งคู่
เขาใกล้จะหมดสัญญาจ้างแล้วเนอะอีกนิดเดียวจะได้กลับเมืองไทยแล้วเนอะ
คาดคิดเลยว่าต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
อีกหนึ่งครอบครัวที่คนเป็นพ่อเป็นแม่กินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ
ก็คือครอบครัวของนายคมกริจชมบัวครับ
เนื่องจากว่านายคมกริชชมบัวนั้นก็เป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่ถูกจับตัวเป็นตัวประกันครับ
นี่นะฮะซ้ายสุดของภาพครับคุณผู้ชมและพี่มิ้วครับ
นายคมกริจเนี่ยเป็นพื้นเพเป็นคนสุรินทร์นะฮะ
ล่าสุดครับทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านอำปึน
หมู่ที่สามตำบลโชคเหนืออำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ
บ้านของนายคมกริจชมบัว
ได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของนายชมกฤษนะฮะ
คุณพ่อสุนันแล้วก็คุณแม่พรทิพย์ชมบัวครับ
วันนี้บรรยากาศที่บ้านพ่อและแม่สีหน้าสีตาอิดโรยครับ
นอนไม่ค่อยหลับ สุขภาพตอนนี้หลายคนเริ่มเป็นห่วง
ทำให้ในวันนี้นะครับทางครอบครัวญาติพี่น้องเดินทางมาให้กำลังใจ
และในขณะเดียวกันครับมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลในพื้นที่ครับ
มาตรวจสุขภาพให้ มาวัดความดัน ค่ะ
มาประเมินสภาพจิตใจในเบื้องต้นนะครับผลตรวจสุขภาพนั้นยังปกติ
แต่ว่าคุณหมอเป็นห่วงเรื่องที่ว่าไม่ค่อยได้พักผ่อน
กลัวจะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายรวมถึงสภาพจิตใจด้วย
เจ้าหน้าที่ได้มีการพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ
ในขณะที่บรรยากาศในบ้านครับ
วันนี้มีผู้เฒ่าผู้แก่และชาวบ้านหลายคน
มาร่วมกันทำพิธีจัดเครื่องเส้นไหว้ ค่ะ

ขอให้ช่วยคุ้มครองปกป้องให้นายคมกริจนั้นอยู่รอดปลอดภัย
กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยในเร็ววันครับ
นี่ฮะบรรยากาศตอนทำพิธีในบ้าน
หลังจากนั้นพ่อและแม่นายคมกริจเนี่ย
เขาไปเอารูปของลูกชายมาให้ทีมข่าวเราดูด้วยนะครับ
ตอนนี้คือดูรูปลูกแทนความคิดถึง
แล้วบอกว่าอยากให้ทางการช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด
ลูกชายเนี่ยครับไปทำงานที่อิสราเอล
บินไปทำงาน สี่ ปีแล้วครับ

ไปทำงานรับจ้างทั่วไปและก่อสร้างที่อิสราเอล

อยากให้ทางการเร่งช่วยเหลือ
และขอให้ลูกชายกลับบ้านโดยปลอดภัย
ลองฟังคุณแม่และคุณพ่อนะครับ
ติดตามเพื่ออันนี้เอาพากลับบ้านให้ได้ครับ
อย่างที่เรานำเสนอคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นนะคะ
ว่ามีแรงงานไทยไปทำงานอยู่ในพื้นที่อิสราเอล
และเป็นพื้นที่ความขัดแย้งจำนวนมาก
คือแรงงานไทยที่ต้องไปทำงาน

ทำงานหนักอันตราย
แต่เขาก็ต้องไปเพราะว่าเขาต้องเลี้ยงดูครอบครัว
ดูปากท้องของทุกคนในครอบครัว

ทางครอบครัวบอกว่ายังไม่รู้ชะตากรรมเลย

นั่นก็คือนายนัทพรอ่อนแก้วหรือตั้มค่ะ

เป็นแรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่อิสราเอล

ทีมข่าวของเราไปที่บ้านนะคะอยู่ที่นครพนม
ไปเจอคุณพ่อค่ะคุณพ่อธวัชชัยอายุสี่สิบ
บ้านอยู่ที่อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
คุณพ่อบอกว่าพ่อเคยไปทำงานที่นั่น
ที่นั่นมีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นบ่อย
แต่บ้านพักคนงานเขามีชั้นใต้ดิน
มีห้องหลบภัยมีสัญญาณเตือนตลอด
เวลามีเหตุความรุนแรงก็จะต้องเข้าไปในห้องหลบภัย
พ่อบอกว่ากลัวว่าลูกชายเข้าไปในห้องหลบภัย

ช่วงนี้เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ด้วย

พ่อบอกว่าพ่อไม่รู้จริงว่าลูกเป็นยังไงบ้าง

คุณพ่อบอกว่าก็ดูข่าวจากทุกสำนักเลย

พ่อบอกว่าสงสัยลูกพ่อถูกจับเป็นตัวประกันหรือเปล่า
คือพ่อบอกว่ารู้นะว่ามันเป็นพื้นที่เสี่ยง
กระทั่งพ่อเองเคยไปทำงานก็รู้ว่ามันเสี่ยง

เราก็ต้องทำงานเพื่อความอยู่รอด

ไม่มีอาชีพไม่มีรายได้
ลาเขารบเขาจับคนจับหยังไปอยู่บ่พ่อ บ่ รบก็เป็นทหารรบกันเองบ่ส่วนใหญ่ ทหารกับทหารเลยบ่ มันเป็นสองฝ่ายนะ บ่ได้จับเด้อผู้เทื่อนะ มีเทื่อนี้เหรอรุนแรงนี่จับ ทหารครับ ครับ ครับสองฝ่ายเพราะว่าอิสราเอลมันไปยิงเข้าใส่ประเทศเขาไปฆ่าคนเขาก็หลายตะกี้ก็ได้ ยิงเขาโรงเรียนเขานั่นเด็กน้อยตาย อืม อิสราเอลกับไผปกติ
ผู้ใหญ่บ้านหนองแสงค่ะผู้ใหญ่แสงสุวรรณก็บอกว่า
พอรู้ข่าวว่ามีลูกบ้านถูกจับเป็นตัวประกันที่อิสราเอล

ก็ประสานทางฝ่ายปกครองนะคะว่าให้ยืนยันตัวบุคคลหน่อยว่าใช่หรือไม่ใช่
ประสานทางกระทรวงแรงงานหรืออะไรก็ตาม
แต่อยากจะรู้ว่าใช่หรือเปล่าที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
แล้วก็อยากจะให้รัฐบาลไทยให้การช่วยเหลือตามขั้นตอน
และนำตัวกลับมาเมืองไทยปลอดภัยด้วยนะคะ

นายพงศธรขุนศรีแรงงานไทยชาวโคราชฮะ

ล่าสุดเนี่ยคุณแม่เป็นห่วงลูกชายมาก
เพราะว่าจนถึงตอนนี้วินาทีนี้ยังติดต่อลูกชายไม่ได้ครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านนายพงศธรขุนศรีครับ
แรงงานชาวจังหวัดนครราชศรีมา

ถือมือถือไว้ในมือด้านซ้าย
ระหว่างที่คุยกับทีมข่าวของเรา
แม่กดโทรศัพท์หาลูกชายรัวๆครับ
กดหาเท่าไหร่ไม่มีใครรับสายเลย
แม่รอเลยว่าเมื่อไหร่จะมีคนรับสายอยากรู้จังเลยเนี่ยฮะ
หน้าจอที่แม่กดโทรหาเนี่ย

สักพักหนึ่งคือแม่น้ำตาคลอนะฮะ
บ้านของนายพงศธร อยู่ใน พื้นที่หมู่ที่ห้า อืม ช้าๆกำลังสวย
ตำบลหนองยางอำเภอ เฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ จริง
คุณแม่สุรางคณาอายุห้าสิบเจ็ดปี
แม่บอกว่าโทรติดต่อลูกชายยังไม่ได้เลยจนถึงตอนนี้
หลังจากเกิดเหตุกลุ่มฮามาสเนี่ยโจมตี
ปล่อยจรวดนับพันลูกโจมตีอิสราเอล

เบื้องต้นลูกชายไปทำงานที่อิสราเอลได้ปีกว่า
ไปทำงานเป็นคนสวนให้กับชาวอิสราเอล
ในพื้นในพื้นที่ตอนใต้ของประเทศนะครับ
คุณแม่บอกว่าที่บ้านเนี่ยตอนนี้อยู่กันสามคน
แม่อยู่กับลูกชายคนเล็กแล้วก็มีหลานชายด้วย
และนี่คือโพสต์สุดท้ายที่ลูกชายแชร์เอาไว้ที่อิสราเอลนะฮะ
หลังจากนั้นแม่บอกว่าติดต่อลูกชายไม่ได้อีกเลยครับ
ยิงกันหาจุดจุดอะไรแต่เช้าเลย
เหมือนกับว่าเสียงปืนเสียงระเบิดมันดังตุ้ม
ตามตุ้มตามกันตั้งแต่เช้าตามเวลาท้องถิ่นนะครับ
แม่ได้คุยกับลูกชายครั้งสุดท้ายเนี่ย
คือเท่าที่ดูแล้วส่วนใหญ่แต่ละครอบครัวที่ไปทำงานที่นั่นเนี่ย

เมื่อเช้าที่ผ่านมาทางอบตและผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
มาบอกกับแม่บอกว่าแม่ลูกชายแม่โดนควบคุมตัวเอาไว้นะ

หลังจากนั้นแม่กดโทรศัพท์รัวโทรหาลูกชายโทรข้ามประเทศ
ติดต่อไม่ได้ก็ยิ่งเป็นห่วง
ไม่รู้ว่าลูกเป็นตายร้ายดียังไงเพราะยังติดต่อไม่ได้เลยครับ
อย่างฉันก็ไม่รู้จะไปติดต่อใคร
ก็รอฟังจากผู้ใหญ่จากอบตเขาจะมาบอกเนี่ยจ้ะ
ก็อยากให้ช่วยดูแลเขาให้รอดปลอดภัยนะจ๊ะ
อยากให้เขากลับมายังปลอดภัยใช่ไหม
จริงแล้วคือตอนนี้ถ้าเจอตัวหรืออะไรได้

จ้ะ ยังไงก็ได้ก็อยากเจออยากคุย

อยากคุยอยากเห็นหน้าอยากติดต่อลูกชายให้ได้ครับ
ตอนนี้ใจของแม่ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ไปคุยกับภรรยาของหนึ่งในแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันเช่นเดียวกันนะคะ
นี่ค่ะนางสาวกัญญารัฐอายุสามสิบเก้าบ้านอยู่ที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
เป็นภรรยาของนายโอวาสสุริยศรีอายุสี่สิบปี
คือนายโอวาทเนี่ยมีภาพปรากฏในสื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็ในสื่อว่าถูกกองกำลังฮามาสจับไปเป็นตัวประกัน
เธอก็เลยบอกว่าโอ้โหพอเห็นภาพแล้วตกใจมากนะคะ
คือเธอกับนายโอวาสเนี่ยแต่งงานกันมีลูกชายด้วยกันสองคนลูกคนโตอายุสิบห้าคนเล็กอายุสิบสาม
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เป็นเกษตรกรนะคะ
สามีของเธอก็ติดต่อผ่านทางกระทรวงแรงงาน
เพื่อที่จะไปทำงานต่างประเทศ

คือตอนแรกไปทำงานที่เกาหลีใต้สัญญาห้าปี
ครบสัญญาก็กลับมาที่เมืองไทย
กรกฎาคมปีหกสี่ก็ไปทำงานที่อิสราเอล

แต่ติดต่อไม่ได้อีกเลย มารู้ข่าวจากสื่อว่าเป็นภาวะสงครามแล้วที่อิสราเอล
เห็นรูปถ่ายจากญาติญาติส่งมาให้ ว่าเนี่ย มีการบังคับให้ผู้ชายสี่คน
ถอดเสื้อนอนหมอบลงกับพื้น ภาพนี้บีบหัวใจเธอมากเพราะเธอบอกว่า
ผู้ชายคนแรกจากขวามือที่มีรอยสักที่หัวไหล่ของแขนสองข้าง ครับ
และที่แผ่นหลัง สามีเธอ จะมีจะมีอีกภาพหนึ่งที่นอนเรียงกันนะคะ
ภาพกลางวันที่นอน เรียงกันแล้วไม่ได้ใส่เสื้อใช่ไหม ฮะ ใช่ค่ะ ใช่

อีกภาพหนึ่งนะคะนี่ภาพนี้ค่ะนี่ค่ะ
เธอบอกว่าเนี่ยคือสามีเธอ ครับ
เธอบอกเธอเป็นห่วงมากนะคะเห็นภาพแล้วโอ้โห
น้องคิงคุณผู้ชมครับ มันคิดไปต่างๆนานาว่าเขาจะปลอดภัยไหมจะเป็นยังไงบ้าง แล้วปืนจอดแบบนั้นน่ะพี่มิ้ว
ตอนนี้เธอทำอะไรไม่ได้อะก็ได้แต่ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานสารกล่าวทำ
ทำแบบตามความเชื่อ ว่าขอให้สามีเธอกลับเมืองไทยได้อย่างปลอดภัย
และขอให้คนไทยทุกคนที่อยู่ในพื้นที่อันตรายได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย
ไม่อยากคิดไปในทางที่แบบให้ตัวเองเสียกำลังใจ
ก็คิดเผื่อไว้ก่อนเปอร์เซ็นต์แบบที่เขาจะยังอยู่อะไร

ทุกที่ที่สามารถไปนั่นได้คือไปหมดค่ะ
ที่ภาวนาให้เขาแบบปลอดภัย

อยากฝากอะไรถึงผู้ที่เกี่ยวข้องไหมครับ ก็

หรือว่าคือประเทศอื่นก็ช่างที่แบบที่อยู่ประเทศอื่นก็ช่างอย่างนี้ค่ะ
ที่โดนจับเป็นตัวประกันเนี่ยค่ะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็โดนปล่อยตัวค่ะ คุณผู้ชมคะญาติญาติและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจและติดตามข่าวสารจากแรงงานไทยท่านอื่นๆที่ปลอดภัยดีที่อยู่ในอิสราเอลนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะคือตอนนี้ญาติพี่น้องเนี่ย ติดตามข่าวกันอย่างใจจดใจจ่อ ภาวนาขอให้ ครับ
ไทยทุกคนที่อยู่ที่นั่นปลอดภัยนะคะ
วันนี้เองนะครับสองกระทรวงหลักมีการแถลง
เมื่อตอนช่วงเที่ยงกระทรวงต่างประเทศแถลง
และบ่ายโมงกว่าเป็นกระทรวงแรงงานที่แถลงครับ
ก่อนเปิดแถลงข่าวเมื่อช่วงบ่ายโมงครึ่งครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ

พร้อมกับผู้บริหารได้วีดีโอคอลสอบถามสถานการณ์
จากทูตแรงงานของไทย ท่านทูตกิตธนาศรีสุริยะนะฮะ
อยู่ทางตอนเหนือของกรุงเทลอาวิฟครับ

ระหว่างการพูดคุยเนี่ยมีสัญญาณแจ้งเตือนว่า
มีการยิงจรวดกันเป็นระยะระยะ
ก็เลยต้องสลับถามว่าท่านทูตท่านปลอดภัยดีใช่ไหม
ตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยท่านทูตก็ยืนยันว่า

ช่วงเช้าวันนี้ครับทางอิสราเอลเนี่ยโจมตีทางอากาศ

รวมทั้งคนที่ถูกจับตัวไว้เป็นตัวประกันออกมาเพิ่มเติม

คนที่ช่วยออกมาได้นั้นมีคนไทยด้วยหรือไม่
ทางการอิสราเอลคาดการณ์ว่ามีผู้บาดเจ็บ
อย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ราย
ในจำนวนนี้สาหัส สามร้อยสิบสอง ราย
เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสองร้อยห้าสิบราย
และมีผู้ถูกจับเป็นตัวประกันประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ รายด้วยกันครับ
ไปสิบเอ็ดรายครับ ขณะนี้เรายังไม่สามารถยืนยันว่า ตัวประกันที่ได้รับ
การช่วยเหลือออกมานี่มีคนไทยกี่คนใช่ไหมครับ ยังครับผมยังไม่ได้รับ
การหนักตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรง
พยาบาลบางกี่รายครับ ซึ่ง ท่านอื่นเนี่ยได้กลับมารักษาตัวที่ พักฟื้นที่แคมป์คนงานแล้วครับ ที่นายจ้างครับ
นี่นะฮะท่านทูตแรงงานไทยประจำอิสราเอลนะครับ
ท่านทูตกิจธนาก็เล่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยสรุปจากทางกระทรวงแรงงานนะครับยืนยัน
บอกว่ามีแรงงานไทยแปดคนที่บาดเจ็บ
ในจำนวนนี้มีหนึ่งคนคือนายมาโนธศรีทองที่มีอาการหนักยังอยู่ที่โรงพยาบาล
อีกเจ็ดคนเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
กลับไปพักฟื้นในแคมป์ของนายจ้างเรียบร้อยแล้ว
มีแรงงานไทย สิบเอ็ด คนถูกจับเป็นตัวประกันค่ะ
และประสานกับทางสถานทูตไทยในอิสราเอลอยู่ตลอดเวลาเพื่อเร่งช่วยเหลือครับ
รัฐมนตรีแรงงานครับท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการบอกว่า
เจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานได้พบกับครอบครัวและญาติของแรงงานไทยทั้งหมดแล้ว
เพื่อแจ้งข้อมูลให้ได้ทราบก็คือทั้งคนที่ถูกจับตัวเป็นตัวประกัน
แล้วคนที่บาดเจ็บนะฮะพร้อมฝากถึงครอบครัวว่า
โทรติดต่อหรือว่าถ้ายังโทรติดต่อไม่ได้อย่าเพิ่งตกใจ
การสื่อสารตอนนี้ถูกตัดขาดในบางพื้นที่บางจุดบางช่วงเวลาครับ
เมื่อไหร่ที่อิสราเอลประกาศเปิดน่านฟ้าทางการพร้อมที่จะบินไป
เพื่อพาคนไทยอพยพกลับมายังประเทศไทยในทันทีนะฮะ
และคาดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแจ้งรายชื่อที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้กระทรวงแรงงานบอกขอตรวจสอบข้อมูลให้มากที่สุดก่อน

เราจะประสานผ่านเอเจนต์ต่างๆทั้ง สิบสอง เอเจนต์
ซึ่ง สิบสอง เอเจนต์ตรงนั้นจะมีการลงแล้วก็อยู่ในพื้นที่แคมป์คนงาน
ทุกแคมป์คุมงานทั้ง สองหมื่นเก้าพัน กว่าคน
และขณะนี้ที่อยู่ในที่เกิดความวุ่นวายมีประมาณสัก ห้าพัน คน
สำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเราก็มีการเข้าไป หาลือ
แล้วก็มีการไปเยี่ยมเยี่ยนในครอบครัวของทั้งแปดลายเรียบร้อย
ส่วนการเยียวยาตรงนี้เราก็จะทำการเยียวยาในลักษณะของว่า
คนไปทำงานอยู่ในประกันตนหรือไม่
ประกันตนเขาได้สิทธิ์ในเรื่องของประกันตนตรงนั้น
ส่วนแรงงานที่ไปทำงานเราก็จะให้ทางกรมจัดหา
หามาตรการในการที่จะเยียวยาในเบื้องต้นให้
คือตอนนี้ครับแรงงานไทยที่ไปทำงานอิสราเอล

อันนี้ก็จะมีการติดต่อประสานกับทางสถานทูตและทางการ

อีกส่วนหนึ่งคือไม่ได้ไปอย่างถูกกฎหมาย

ยังไม่กลับ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันครับ ไม่ยอมกลับ
อย่างไรก็ตามครับทางการก็จะช่วยเหลือทั้งหมดนะฮะ

ส่วนไหนที่ติดต่อกับทางการได้ในพื้นที่

แต่ว่าบางส่วนเนี่ยอาจจะต้องใช้เครือข่ายคนไทยในพื้นที่ครับ
ในการประสานแจ้งข่าวแล้วก็ติดต่อกลับมายังประเทศไทย

เดี๋ยวรอการชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ